สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในช่วงค่ำวันนี้นะครับ
เราเน้นย้ำโปรแกรมในการแข่งขันฟุตซอลกันดีกว่าเพราะว่า
ข้นเหมือนกันนะครับกับสัปดาห์ที่สามในการแข่งขันยังเป็นทางการ
แล้วก็สามารถที่จะเดินหน้าเก็บใช้ชนะเกมที่สี่ได้ก็นำเป็นจากฝูงต่อไป
ขณะที่ทางชมบุรีนะครับวันนี้ก็เก็บอีกสามแต้มนะครับ
เจอกับทางกรมทางหลวงครับ เป็นหนึ่งเกมในบ้านของทางชลบุรีที่ไม่ง่าย
เพราะว่าพวกเขาเสียประตูก่อนครับ เริ่มเกมสองนาทีจากอาทิชัยผู้สว่างครับ
บีบแดนบนแล้วได้บอลครับฉวยโอกาสจากความผิดพลาดแล้วก็ยิง
หลังจากนั้นครับ ก็กลายเป็นว่าชมบุรีเนี่ย
พวกเขานะครับทวงคืนสี่ประตูรวดจากณัฐวุฒิศรีดังไพโรจน์นะครับ
นาทีที่แปดลูกยิงไกลของทางซาป้าในสิบห้า
กฤษฎาวงแก้วนะครับกัปตันทีมนาทีสิบแปด
แล้วก็ลูกยิงของทางปารัตกิติพานุวงศ์จังหวะนี้ครับ ช่วงหลังนี่เสียฟาวไหลครับ
ทางกรมทางหลวงก็เลยไม่กล้าเข้าบอลมากนักครับ และจังหวะนี้ของซาป้าอีกหนึ่งประตูครับ
ลูกที่สองของเขานะครับเริ่มเกมไม่ถึงนาทีในช่วงครึ่งหลัง
นำห่างห้าต่อหนึ่ง ก่อนที่นาทีทุกซิริครับ
จะมายิงทวงคืนให้กับทางกรมทางหลวงครับนาทียี่สิบสองแล้วก็นำทางโง่เจริญไพศาลครับ
ตัวใหม่จากสุราธานีนาทีสามสิบสี่ แล้วก็เกือบจะกลับมาได้เหมือนกันนะครับ
กรมทางหลวงแต่พวกเขาได้นำมาเสียประตูครับ
ไปโดนเหลืองแดงไล่ออกนะครับแล้วมาโดนยิงประตูในช่วงที่เหลือผู้เล่นน้อยกว่า
จากนัทธุหมั่นยลานนะครับทำให้ชมบุรีชนะหกต่อสามครับ
เก็บเก้าคะแนนเต็มจากสามนัดส่วนคู่ที่เห็นอยู่นี้ครับ

ที่ยังไม่ชนะใครนะครับจากสองเกมก่อนอันนี้

เนโต้ก็ผ่านบอลให้กับจักรพลศรีนารา

จะมายิงตีเสมอนะครับนาทีสิบเจ็ด

อีกสองประตูจากลูกยิงสวย

นาทีสิบแปดรวมถึงมุมัติอุสมานมูซาครับ

ทีมในฟุตซอลลีกของสเปนนะครับ

ครึ่งหลังเนี่ยพีรพลครับมาทำลูกที่สอง ให้กับแบงคอกนำห่างสี่ต่อหนึ่ง
ยิงตีตื้นขึ้นมาจากจักรพลศรีนาราที่สามสิบเอ็ด แล้วก็ดีสุดเท่านั้นนะครับ
ช่วงท้ายกดดันหน่อยครับเพราะว่าแบงคอกเนี่ยฟาวครบหกครั้งนะครับ
แล้วก็เสียจุดโทษอยู่ที่สองประตูเซฟได้หลังจากนั้นฟาวต่อไม่ได้
ก็เล่นแบบอึดอัดนะครับก่อนที่จะรักษาสกอร์เอาไว้ครับ
แบงคอกก็เป็นจ่าฝูนะครับนำต่อไปชนะสี่เกมติดโปรแกรมวันพรุ่งนี้ครับ
ห้องเย็นท่าข้ามเจอกับมภาคนะครับสี่โมงเย็นเช่นเดียวกับศรีปฐุม
จะพบกับทางเกษมบัณฑิตแล้วก็หกโมงเย็นสองคู่นะครับ
การท่าเรือพบกับศรีสะเกดและสุรธานีเจอกับสมุทรสาคร
ซอลหนึ่งรายการเป็นทีมชาติครับฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย
ชิงอันดับสามนะครับทีมไทยพบกับเวียดนาม
ก็มีตัวยูโอลิมปิกเป็นเดิมพันนะครับ
รอบสุดท้ายที่อาเจนติน่า ในปีนี้แหละครับ
ตลอด สี่สิบ นาทีนี่สู้กันสนุกนะครับ จังหวะก็ มีด้วยกันทั้งคู่
แต่ว่าที่นาทีขาดเนี่ย ของทั้งไทยกับเวียดนามเนี่ยยังไม่ผ่านผู้สาประตูครับ
จบเกมศูนย์ศูนย์ดวนจุดโทษตัดสินครับ
ปรากฏว่าโต๊ะเล็กสาวไทยยิงได้แม่นกว่านะครับ
เอาชนะไปสามต่อสองก็คว้าอันดับ
ส่วนเกมนัดชิงครับอีรานแชมป์เก่าชนะญี่ปุ่น ห้าสอง
ก็ทำให้ญี่ปุ่นแล้วก็ไทยได้สิทธิ์ไปฟุตซอลหญิง
ในรายการยุโอลิมปิกที่อาเจนติน่า
เนื่องจากว่าฟุตซอลชายอิราณได้สิทธิ์ไปแล้ว
แล้วก็คณะกรรมการโอลิปิกสากลเนี่ยเขากำหนดไว้นะครับ
ให้โคต้าฟุตซอลเนี่ยหนึ่งชาตินะครับส่งได้แค่หนึ่งทีม
ก็ทำให้เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมฟุตซอลชายของเรา
ไม่ได้ไปให้ผู้หญิงไปครับ